คุณผู้ชมคะไปสมุทรสาครกันหน่อยนะคะ
ไปดูปฏิบัติการช่วยชีวิตนาค
เมื่อสักครู่เล่าชะนีข้ามถนนใช่ไหม

แต่ว่านาคตัวนี้ไม่ได้เคราะห์ดีเหมือนชะนีตัวนั้น

กู้ภัยนะคะก็จะพยายามพามันไปช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลแหละ
แต่กว่าจะจับได้คุณผู้ชมเอ้ยแม้ขนาดโดนชนบาดเจ็บนะ
วิ่งไล่กันเป็นชั่วโมงอะค่ะ
เป็นนาคตัวผู้นะคะอายุประมาณสองถึงสามปีตัวยาวกว่าหนึ่งเมตร
มันมีแผลที่ใต้คางปากแล้วก็จมูกเพราะว่าโดนรถชน

เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเอาสวิงเนี่ยจับมันเนอะ
กะว่าเออคงจับได้ง่ายแหละเพราะว่ามันน่าจะหมดแรง
ปรากฏว่าไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ
มันตกใจกลัวด้วยแม้ร่างกายจะบอบช้ำมันก็แยกเขี้ยวใส่
แล้วก็วิ่งข้ามถนนเกือบถูกมอเตอร์ไซค์ชนซ้ำไปอีก
หนีเข้าป่าข้างทางลงน้ำลงคู
เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งตามตามกว่าจะจับได้ชั่วโมงกว่า
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่านำไปดูแลรักษา
จนกว่าจะหายเป็นปกติแล้วก็จะเอาไปปล่อยคืนธรรมชาติต่อไป อืม

ปกติมันอยู่ในป่าในเขานู่น